สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
อยู่กันกับพลอยแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าพูดถึงผู้ชายดีแฟนดีใครได้ไปถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ
อย่างต่อธนภพเองก่อนหน้านี้มีแชทไลน์หลุดออกมาโอ้โหหวานมุ้งมิ้งเหลือเกิน
รายงานตัวตลอดกับแฟนสาวคุณมีนนั่นเองนะคะ
หลายคนอยากให้มีต่อหลายคนจะได้เอาไว้ติดบ้านมันซะเลย
จะได้มีกับเขาบ้างอะไรแบบนี้นะคะซึ่งแม้เจ้าตัวจะเคยออกมาบอกว่าความหวานแบบนี้เนี่ย
มันเป็นเรื่องทั่วไปไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยเป็นมุมน่ารักของคนเป็นแฟนกัน
แต่ก็ยังมีหลายคนกรี๊ดในความเป็นสุภาพบุรุษของเจ้าตัวไม่หยุด
ทำเอานุ่มต่อเนี่ยจากที่ดีใจก่อนหน้านี้ใช่ไหม
เริ่มไม่ค่อยสบายใจแล้วว่าตัวเองจะถูกยกยอมากเกินไปหรือเปล่า
เพราะอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นแค่ผู้ชายธรรมดาธรรมดา
เอาตรงเลยนะ คือบางครั้งอะผมเริ่มรู้สึกว่าผมโดนยกยอจนแบบจะบินแล้ว
เอางี้เคลียร์แมน
ผมปกติ ไม่พิเศษ
อย่าคิดว่าผมแบบเลิศเลอเลยเออเอาจริง
บางครั้งคือผมแค่ทำหน้าที่ตัวเองที่ผมรู้สึกว่าผมควรจะทำ
จริงแล้วผมไม่ได้เพอร์เฟคเลยครับผม
ผมตื่นยากผมตื่นเองไม่ได้อย่างนี้เนี่ยข้อเสีย
มันไม่ได้กดดันครับแต่บางครั้งเราแค่รู้สึกว่า
เราดีใจนะที่เราได้รับคำชมเยอะ
แต่บางครั้งเหมือนกับเรารู้ตัวเองว่า

มันเหมือนอย่างกับว่ามองเราเป็นเทวดาอะไรขนาดนั้น

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไงต่อก็คือ
ขวัญใจของสาวทั้งประเทศไปเป็นที่เรียบร้อย

ดูดีทุกองศาเลยนะคะ